ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ตั้งใจดีว่าในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ย
จะผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะ
ออกมาเป็นลายแฟชั่นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ

เพราะว่าเป็นสินค้าที่มันจำเป็นมากในช่วงนี้
แต่ว่าสินค้ามันกลับขาดตลาดค่ะ
แรกเนี่ยนะคะพี่นุ๊กก็ออกตัวบอกว่า
คิดว่ากะว่าจะทำเล่นในช่วงที่ว่างแบบนี้อยู่บ้านแบบนี้
แต่งานนี้ต้องบอกว่าผลตอบรับดีเกินคาด
ยอดสั่งทะลุเป้าทะลุเพดานไปเลยค่ะ
ทำเอาคุณแม่นุ๊กบอกว่าอุ๊ยกลายเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบเต็มตัว

ก็ต้องนั่งตอบไลน์ลูกค้าทั้งวี่ทั้งวันเลย
เห็นบอกว่ามีมาเป็นพันแชทนะคะที่มาสั่งทิ้งไว้นะคะ

แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้

ทำเองตอบเองเป็นแอดมินเอง
เจอลูกค้าเกรี้ยวกราดใส่เหมือนกันค่ะ

เครียดแบบสุดตัวไปฟังความรู้สึกพี่นุ๊กกันหน่อยค่ะ
นาทีเนี้ยปาเข้าไปพันสามกว่าละ
ตอบตลอดนี่ยังไม่ได้หยุดเลยตอบ
เริ่มแน่นหน้าอกบางคนเจ็ดโมงเช้าถามมามันลันไป ลันไปจนเราหาไอ้คนสุดท้ายไม่ได้

ขอเถอะร้องขอชีวิตขอ

อย่าอารมณ์เสียอย่าเหวี่ยงอย่าวีน
เพราะเนี่ยตอบตลอดจริงๆ
ก็เข้าใจว่าทุกคนอยากได้ของเร็วเหมือนกันเนาะ
แต่พี่นุ๊กคือเขาทำเองตอบเอง
เพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นกันนิดนึงนะคะ